ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่จะต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว สำหรับครอบครัว
ที่มีวิกฤตในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
บ้านคือปัจจัยสี่ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเรา
แต่บ้านของผู้ที่ประสบวิกฤตที่มาในรายการเกมต่อชีวิตในวันนี้ครับ
บ้านของเขากำลังซุดโทรมเป็นอย่างมาก
ทรุดโทรมจนถึงขนาดฝาบ้านที่มีอยู่เนี่ยนะครับ
พังแล้วก็ใช้ผ้ามาทำเป็นฝาบ้านแทน
ซึ่ง ไม่ปลอดภัยสำหรับชีวิตที่อยู่ในบ้านหลังนี้ที่น่าเป็นห่วงมาก
ก็คือคนพิการและเด็กอันตรายมากน้อยแค่ไหน
ชมภาพชีวิตพร้อมกันเลยครับ

แล้วฝาผนังที่เป็นสังกษีก็เป็นรูรั่ว
ลาฝนสาดเข้ามาก็คือสาดเข้าบ้านหมด
ที่บ้านเราซุดโทรมผูกพัง
เราก็เป็นห่วงแม่เราที่เขาอายุเยอะมาก

และต้องเลี้ยงลูกเราวัยห้าขวบที่ยังเล็กอยู่
และคนที่ห่วงที่สุดคือน้องชายเราที่เดินไม่ได้ตั้งแต่เกิด

เยาวเรศ จีเวชรัตน์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
ที่เราต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวคนเดียว

มีช่วงหนึ่งที่เขาเป็นมะเร็งเต้านม
เขาต้องตัดนมทิ้งข้างหนึ่ง
พอหลังจากตัดนมมาได้ระยะหนึ่ง
แม่ก็ต้องมาตัดเลนตาทั้งสองข้าง

เป็นเกี่ยวกับไอเคสซอลอน
สองเดือนหาทีกินยาอยู่ตลอด
ทุกวันนี้แม่เขาก็ทำได้

ก็ไปตกปลาหากับข้าวมาไว้
ไปทำเป็นปลาเค็มแดดเดียว
จากร่างกายของแม่นี่ไม่แข็งแรงแล้ว
แม่ก็เป็นห่วงลูกชายของแม่ในพิการ

ไม่เคยไปไหนไม่เคยทำงานที่ไหนได้

เขาเป็นพิการตั้งเกิดกำหนดเลยค่ะ

ตอนหนึ่งขวบเขาเป็นโรคเกร็ง

ก็เลยมียายาชักมาให้

ลูกชายต้องกินยาชักอยู่ตลอด
ผมชื่อแจ็ค ตอนนี้ผมก็อายุยี่สิบสองแล้ว
เวลาแม่หนูจะอาบน้ำให้หนู แม่ก็จะอาบน้ำให้หนูอย่างดี
แล้วก็ทำทุกอย่าง ที่หนูทำเองไม่ได้
ถามว่า หนูอยากทำเองไหมหนูก็อยากทำแกง
พยายามไม่ให้แกมันจำไม่ได้
ลูกแจ๊คเนี่ยมาสองสามวันก่อนเนี่ย
หล่นรถชีแชร์ตรงใต้ถุนบ้าน
ตอนนั้นแม่ทำกับข้าวอยู่บนบ้านกับลูกสาวสองคน
ตอนนี้แม่แงะไปเห็นลูกแจ๊คกำลังปั่นมาตอนไหนไม่รู้
เห็นว่าแม่ หนูตกจากรถชีแชร์
แม่ทำกับข้าวอยู่บนบ้านเนี่ยสองคนก็มีเนี่ยตายแล้ว งั้นงั้นผมอยู่ข้างล่าง
ผมก็อยากช่วยพี่ช่วยแม่
ไม่อยากเป็นไม่อยากสร้างภาระให้กับครอบครัว
ก็เลยบอกว่าแจ๊คทำไมไม่คอยแม่แม่กำลังทำกับข้าวอยู่
แล้วหล่นมาเนี่ยดีนะบุญนะไม่เป็นอะไร
ถ้าหัวไปฟาดเสาแล้วแล้วแม่จะทำงานแล้วจะหัวแตก
แม่จะดูได้ไหมทีหลังแจ๊คไม่ต้องทำแบบนี้นะ

ไม่ดีเลย ทีหลังอย่าเอาแบบนี้นะไม่เอานะพวกนาย
เขาจะชอบฟังเทศหรือลิเกเนี่ยเขาจะชอบมาก
เขาบอกว่าฟางเทศเนี่ยแม่ผมมีความรู้เยอะ
ถึงผมไม่ได้ทำบุญ เขาสอนความรู้ให้ผมเยอะ
แล้วก็เทศพ่อเทศแม่หรืออะไรเนี่ย
สอนให้ลูกเป็นคนดีกระตันยูกับพ่อแม่
ดีแล้วลูกทำอย่างนี้เจริญถึงแม้ว่าลูกจะเดินไม่ได้
จิตใจของลูกสะอาดอยู่ในธรรมะ อยู่ในพุทธศาสนาดีลูก
ก่อนจะนอนนะลูกชายของแม่เนี่ยจะกราบเท้าแม่ทุกครั้ง
แม่ก็ให้สินให้พรลูกบอกว่าเออ ขอบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะลูกนะ
ถ้าเกิดชาตินี้ลูกเกิดมาแบบนี้ชาติหน้า
ขอให้ลูกเกิดมาครบสามสิบสองนะลูกนะ

ขอหนูยืนยาวนานเที่ยวนั้นอยู่กับแม่ไปนานๆลูก แม่รักหนูมาก เวลา
แจ๊คมีความพยายามมากกับการไม่เป็นภาระเรากับแม่
ที่จะทำทุกหวีทุกทางที่เขาจะทำได้
พยายามใส่เสื้อผ้าพยายามใส่กางเกง
แต่เขาก็ทำไม่ได้เพราะเขาเก่งตลอดเวลา

กองเดียวกองไงบ้าง
อีกคนนึงคือลูกสาวเราคือน้องชมพู่
ห่วงเขาเรื่องสุขภาพเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่ไม่ค่อยแข็งแรง
เขาเป็นโรคปอดภูมิแพ้หอบ

ทำให้มันมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานของเรา
เพราะลูกสาวนอนทีเก้าวันสิบวัน

คือปวดท้องน้อยเดินก้าวขาไม่ออก
เพราะว่ามันแบบล้าวลงข้างล่าง
แม่เราให้กำลังใจทุกอย่าง

เราก็ยังสุขอยู่ในครอบครัว

อาหารดีแค่นี้เราก็แบบสุขใจในครอบครัว

บ้านหลังนี้ มันผูเป็นปวกกิน
แล้วก็เสาที่อยู่เนี่ย

เกิดมาค่ำคืนฝนฟ้ามาเนี่ยแม่ไม่รู้จะทำไง
เกิดมันมาแล้วมันบ้านพังขึ้นมาเนี่ย
อยู่กับคนพิการกับหลานคนเนี่ย
ไม่รู้จะทำยังไงจะเอาหลานหรือจะเอาลูกหนี
ถ้าเกิดพังมามันก็จะพังมาหมดเพราะพระเนี่ย

เพราะว่ามันไม่มีเงินที่จะมาสร้าง
ทุกวันนี้ก็มีความฝันว่าอยากจะมีบ้านหลังใหม่
ที่ทำใต้ถุนข้างล่างทำห้องข้างล่างให้น้องชายอยู่
ให้น้องชายสามารถไปไหนได้สะดวกไม่ปลอดภัย

แล้วนี่ก็คือมุมชีวิตที่

กำลังจะพังทลายลงเมื่อไหร่

ผู้หญิงสามกับคนพิการอีกหนึ่ง

ครอบครัวของแม่นิดจากจังหวัดอ่างทองครับ

เห็นบอกว่าน้องแจ๊คเป็นคน
ส่งเรื่องราวมาเหรอครับคุณแม่

แต่น้องบอกว่ามีรายการนี้มา

แต่หนูก็ไม่คิดว่ามันจะได้ไม่ได้

หนูก็เลยลองเขียนไปถ้าได้ก็ดี

มีแม่เป็นกำลังใจของบ้าน
คือมีคือกำลังใจให้ลูกทุกคน

ลูกไม่ต้องคิดอะไรมากมาย เพราะว่าเขาเป็นยิ่งกับ

ที่แม่ไม่รู้ว่าแกเป็นคนพิการเงี้ย

ชะตาชีวิตเรามาเป็นแบบนี้

หนูก็อยากจะโตอยากเดินได้อยากจะช่วยพี่หนูก็ทำไม่ได้อะไรอย่างนี้
แม่ก็บอกว่าไม่ต้องคิดอะไรลูก
คนเราเกิดมามันก็ต้องใช้เวรใช้กรรมกันทั้งนั้น

ชาติหน้าเกิดมาหนูจะได้คบกันสามสอง

ที่บอกว่า รถล้ม

ไม่อยากสร้างภาระให้ใคร
อยากช่วยพี่อยากช่วยแม่
อยากเคยว่าตัวเองให้ให้เยอะกว่านี้
น้องแจ๊คช่วยเหลือตัวเองอะไรได้บ้างอะครับ ดูแลตัวเองยังไงอะลูก กินข้าว
กินข้าวเองได้ไหมครับ กินได้ครับ แล้วมีอะไรอีกบ้างที่น้องแจ๊คพอทำได้
ลงไกลๆกุ้งบ้าง แล้วก็ อยากหาย

อยากโดนเงิน จะได้ช่วยพี่เจี๊ยบทำงาน
เห็นบอกว่าน้องแจ๊คเนี่ย

ค่ะชอบฟังเทศน์แล้วก็ลิเกนี่ก็ชอบมาก
วันไหนถึงปีหน้าวัดต้นสนเนี่ยเขาจะมีเทศมหาชาติเนี่ย
มันจะเป็นหน้าสงการ จะให้พาไปทุกปี

ใช่เขาชอบมาก แล้วเขาจะมีม้วนเทปอะไรซีดีอะไรเนี่ย
ให้ซื้อมา เราทั้งที่เราไม่มีเราก็อยากจะให้ลูก
แล้วก็เอาเงินเนี่ย คือว่าเสียสละให้ลูกเพราะเขาเป็นแบบนี้
เขาชอบทำแบบ ทำบุญฟังเทศอะไรอย่างเงี้ย ทำบุญ

ฟังพระเทศใช่ไหมครับฟังรายการของวัดต้นสนแน่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมเพราะเขาจะมีเทศแหล่ เทศ อะไรอย่างนี้จ้ะเขาชอบ ฟังมาก

เขาจะอยู่รู้ตรงที่มีวิทยุ

ทำมาตั้งเขาอายุเขาได้ร่มรู้อะ

คือสอนเขาไว้แล้วเขา จำได้ ไม่ ได้สอนค่ะ

พระเทศหรือว่ายังไงหรือว่ายังไง
แม่เนี่ยต้องไปพยายามมองพระอรหันต์องค์แรกของโลก
ถ้าเราไม่มีแม่เราก็กอดกันมาเหมือนกัน

พ่อแม่คือพระอารหันต์ของลูก
แล้วคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผมบอกเลยนะว่า
ไม่สายเกินไปที่จะสอนบุตรหลาน
จิตใจเขาดีมากถึงเขาร่างกายเขาพิการ

กุศลตรงนี้ไม่ไปไหนหรอกเราได้
นั่นแหละก็คือการทำบุญที่อยู่ในบ้าน
ห่วงอะไรเขามากที่สุดครับในตอนนี้
ห่วงตอนที่ขึ้นลง
ขึ้นลงบนบ้านเนี่ยเพราะบ้านมันก็สูง
เพราะแม่ก็ไม่มีเงินที่จะมาปลูก
ก็เลยบอกว่าลูกทนทนเอาหน่อยนะ
เพราะว่าสักวันหนึ่งเราก็ไม่แน่
เพราะว่าพี่ก็หากินคนเดียวเสาหลักในบ้าน

หนูเป็นทั้งโรคกระเพาะต่อมน้ำเหลืองโต
และตอนนี้ล่าสุดคือเยื่อบุมดลูกโตผิดที่
ทุกสามเดือนไปหาหมอทุกสามเดือนตลอดชีวิต

อยู่ที่โรงงานวังน้อยแถวอายุทยา

ถ้าวันไหนไปทำก็ได้วันไหนไม่ไปทำก็ไม่ได้เงิน

อยู่กับเจี๊ยบคนเดียว เพราะคุณแม่เองนี่ก็ ไม่ได้แล้วแล้วต้องดูสองคนนี้ด้วย ใช่ค่ะ ทำอะไรไม่ได้
ต้องดูลูกเราแล้วก็ดูน้องชายเราอีก
และเห็นบอกว่าสาเหตุที่ต้องขาดงานเพราะอะไรครับ
น้องชมพู่เป็นโรคปอดภูมิแพ้หอบ
ไปทีแบบว่าลาเขาไอลาเขาตัวร้อนเนี่ย
เขาคอยจะหอบเก้าวันสิบวันไปนอนโรงพยาบาล
พอออกมาได้สองวันเนี่ยเขาก็เข้าไปนอนอีกเก้าวันสิบวัน
งานก็เลยสะดุด เพราะว่าวันลาเขาให้

ของเรื่องหนูก็ต้องลางานไปเฝ้าลูก
แม่ก็เฝ้าไม่ได้แม่ก็ต้องดูแจ๊ค

ลายอย่าง ก็เลยลำบาก เออ
ผมเห็น
พี่สาวเจ็บบ่อยแม่เองก็ไม่ค่อยดี

กินต้องต่อยาทุกสองเดือนค่ะ

ตัดไปแล้วครับเมื่อพศสี่เก้าค่ะ แต่มาเกี่ยวกับตานี่อีกไปลอกตามาสองข้าง ข้างซ้ายกับข้างขวา ช่วงเนี้ยแม่ตาข้างขวาจะดูมัวมัว ครับ

แล้วแม่ต้องรักษาต่อเนื่องใช่ไหมครับ?
เราต้องมาดูลูกชายลูกหลานสาวด้วย
ไปไหนมันก็ลำบากก็เลยห่างไม่ค่อยไปหาหมอ ด้วย

เพราะว่าไม่มีตังค์ที่จะไปทำลอกใหม่
แม่จ๋าบ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ ประมาณบ้านหลังนี้ยี่สิบเอ็ดปีแล้ว

ตั้งแต่น้อง น้องได้ น้องลูกชายได้ขวบ
มันเป็นอะไรบ้างครับบ้านตอนนี้ที่เกิดปัญหา
ช่วงไอ้ตัวบ้านมันเป็นปลวกกินหมด
เพราะว่าข้างฝาสังกษีมันเป็นรูรั่วหมดเลย
แล้วเสาบ้านมันจะแตกแตกหมด
แต่เห็นบนหลังคาสังกษีก็รั่วกันเห็นบอก

ฝาบ้านนี่ก็คือ เป็นสังกษี
เป็นสังกษี แล้วก็พังบางทีเอาผ้ามา จ้ะ เอาผ้าเป็นเป็นพลาสติกอะ
เป็นเหมือนผ้ายางอะเอามา ตัดแล้วแม่ก็ขึ้นไป ฮะ

ไอ้ตัวเล็กวิ่งก็ขาก็จะล่วงลงไป

เวลาลมพายุมาผมเข้าใจเลยครับ

เวลาลมที่พัดมาแต่ละทีเนี่ยแทบจะไปทั้งหลังอะ

วันนั้นอยู่กันมีมีลูกชาย
แล้วก็มีหลานสาวแล้วก็ ลูกสาว
ไปทำงานช่วงช่วงกะดึก

ลูกก็อยู่แต่ลูกพิการและหลานสาวอีกคนนึง

แล้วแม่จะทำไงจะเอาลูกจะเอาหลานดี

กลัวจะมันจะพังลงมาทับอะไรอย่างนี้
หมายที่แม่มาเกมต่อชีวิตในวันนี้

แม่ก็อยากจะให้ลูกชาย
อยากจะมีบ้านให้เทอยู่ใต้ถุนเนี่ย

ก็คืออยากจะได้เงินทุนสักก้อนหนึ่ง
เพื่อที่จะไปต่อเติมบ้าน ข้างล่าง ใช่
ให้มันอยู่ดีและปลอดภัยมากกว่านี้
วันนี้ผมขอให้ครอบครัวของคุณแม่โชคดีนะครับ

ขอให้คุณแม่ได้บรรลุเป้าหมายนะครับ

เวลาที่เราไปทำงานนอกบ้านเหนื่อยกลับมา
ก็อยากที่จะมีบ้านที่อบอุ่นและปลอดภัย

แต่บ้านหลังที่ครอบครัวนี้ประสบกับวิกฤต
ในตอนนี้เริ่มไม่ปลอดภัยกับพวกเขาแล้ว
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณแม่นิด

เพื่อที่จะไปต่อเติมบ้านในครั้งนี้
กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
เพื่อรับทุนสูงสุดไปต่อชีวิตถึงหนึ่งล้านบาท
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
คุณแม่เป็นคนเลือกเรื่องพระเวชสันดร

เกลียดอะไรก็ง่ายเพราะว่าไปฟังบ่อย

ไม่ได้อยู่ในพระเวสสันดรชาดก
น้องแจ็คพร้อมตอบเลยเหรอครับ
ถ้าพร้อมแล้วน้องแจ๊คจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ